คุณผู้ชมจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ตอนนี้เนี่ย
ต้องบอกว่าคนได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างมากนะคะ
นี่คุณผู้ชมส่งทั้งไลน์หน้าจอแล้วก็ส่งคอมเมนต์ในเฟซบุ๊คไลฟ์เยอะมากเหมือนกัน
กรณีเรื่องของการแผ่ระบาดการปิดเมืองล็อกดาวน์เรื่องเงินเยียวยาต่าง

แต่ที่แน่สถานการณ์ตอนนี้มันทำให้คนเครียดค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเครียดเรื่องงานเครียดเรื่องเงิน
หรือว่าเครียดเรื่องอาการของตัวเองว่าเอ๊ะตกลงฉันจะเป็นไหม
รอปภหญิงคนหนึ่งที่จังหวัดระยองนะคะ
คือเธอก็ไม่ได้เป็นคนกลุ่มเสี่ยงหรือว่าไปเจอกลุ่มเสี่ยงมาหรอก
แต่ว่าเธอมีอาการคล้ายกับผู้ป่วยโควิด
คือมีไข้มีไอแล้วก็เหนื่อยไปหาหมอ
หมอก็เลยบอกว่าเอางี้ละกันกักตัวสิบสี่วันนะ

เธอก็กลับบ้านมาตามคำสั่งของคุณหมอนะคะ
ก็กักตัวแต่กักอยู่ได้แค่สามวันค่ะ
ชาวบ้านเขาบอกว่าน่าจะเครียดสามวันไม่ได้ออกไปไหนเลย
ตัดสินใจขึ้นไปบนดาดฟ้าของหอพักสี่ชั้นค่ะ

เพื่อนบ้านก็ตกใจว่าโอ้โหคือต้องเครียดหนักมากอะ

แต่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะว่ามันจะมีสาเหตุเบื้องลึกเบื้องหลังอย่างอื่นหรือเปล่า

แล้วก็เนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นนอนอยู่เนี่ยค่ะ

อยู่ริมถนนสุขุมวิทย์ตรงข้ามกับสำนักงานอายการจังหวัดระยอง
เขตเทศบาลตำบลเนินพระในอำเภอเมือง
เมื่อวานนี้ค่ะตำรวจแล้วก็กู้ภัยก็รีบมาตรวจสอบ
หลังจากที่ได้รับแจ้งมาว่ามีคนกระโดดลงมาจากหอพักนี้
ก็เห็นผู้หญิงเนี่ยนอนร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดอยู่ที่พื้นข้างอาคารหอพัก
เรื่องต้นกู้ภัยมาถึงแล้วแต่ยังไม่กล้าเข้าไปช่วยเหลือ
เพราะก็รู้ข่าวมาว่าผู้หญิงคนนี้อยู่ระหว่างกักตัว
เขาก็ไม่แน่ใจก็เลยรอให้เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลระยองเนี่ยเนี่ย
มาในชุดเนี่ยเห็นไหมคะที่เขาป้องกันเชื้ออะไรอย่างนี้นะ
ก็รอให้เจ้าหน้าที่มาแล้วก็มาตรวจสอบแล้วก็ช่วยเหลือนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลค่ะ
ไปพูดคุยกับเจ้าของหอพักนะคะเขาก็เล่าให้ฟังว่า
คนเจ็บเนี่ยชื่อว่านางสาวแอมอายุสี่สิบปี
เป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยให้หน่วยงานราชการแห่งหนึ่ง
เธอพักอยู่บนชั้นสามอยู่คนเดียวนะคะ
ก่อนหน้านี้รู้มาว่านางสาวแอมเนี่ยไม่สบาย
ปวดหัวแล้วก็ปวดท้องก็เลยไปหาคุณหมอ
ไปตรวจหาว่าเอ๊ะเป็นโควิดสิบเก้าหรือเปล่า
ในวันที่เจ็ดเมษายนคุณหมอก็เลยบอกว่า
เอางี้ไปกักตัวก่อนสิบสี่วันละกัน
จะได้ดูว่าถ้ามันมีอาการขึ้นมาอะไรอย่างนี้

ในการแพร่ระบาดโรคด้วยนะคะ
นางสาวแอมก็ทำตามคำสั่งคุณหมออย่างเคร่งครัดเลย
ก็กลับมาถึงห้องพักก็กักตัวเองค่ะแต่อยู่ได้สามวัน
สายเมื่อวานนี้เจ้าของหอพักเขาบอกเขาอยู่ชั้นล่างนะคะ
อยู่ได้ยินเสียงดังตุ๊บดังลั่นเลยเหมือนของหนักตกกระแทกพื้น
พอวิ่งออกมาดูค่ะก็เห็นร่างนางสาวแอมเนี่ย
ร้องโอดโออยู่ที่พื้นถนนข้างหอพักแล้ว ตกใจมากนะ
วิ่งออกมาดูเห็นสภาพเนี่ยโอ้โห ลงมาจากชั้น
ถ้าลงมาจากห้องพักตัวเองก็ชั้นสามก็สูงมากแล้วอะก็ไม่รู้จะช่วยยังไงเหมือนกัน
กลัวว่าเข้าไปช่วยเดี๋ยวขยับขยื่นอะไรผลิตเป็นอันตรายอีก
อยู่ระหว่างกักตัวก็ไม่รู้ว่ายังไงก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่นี่แหละค่ะ
สาเหตุเนี่ยเจ้าของหอพักเขาบอกว่าน่าจะเครียดแหละน่าจะเครียด
กลัวว่าจะป่วยแล้วก็กลัวว่าจะติดโควิดสิบเก้าด้วย
ก็เลยตัดสินใจแบบนี้อาการของเธอเนี่ยคือขาหัก
แล้วก็มีเลือดออกปากด้วยนะคะ เราส่งคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปดูข้อมูลเพิ่มเติมไปพูดคุย
สอบถามข้อเท็จจริง ปรากฏว่าเจ้าของหอพักก็บอกว่า
ขอให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมแล้วบอกเราแค่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย
นำเครื่องพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อมาพ่นบริเวณที่เกิดเหตุ
แล้วก็หอพักทั้งหมดเพื่อให้ชาวหอพักที่อยู่ที่เดียวกันเนี่ย
เขาสบายใจกันมากขึ้นส่วนตัวผู้บาดเจ็บอะไรยังไงเนี่ย
ให้ไปถามผู้บาดเจ็บเองก็แล้วกัน ทีมข่าวเราก็พยายามไปตามแล้วค่ะ
แต่ตอนนี้ผู้บาดเจ็บก็อยู่ในโรงพยาบาลอะเนาะก็เลยไปคุยกับเพื่อนร่วมงาน
นายสิริพงศ์ถนอมวงนะคะเป็นเพื่อนร่วมงาน
ก็บอกว่านางสาวแอมเนี่ยทำงานเป็นรอปภมาปีกว่าแล้ว
แล้วก็เป็นคนชักชวนให้เขามาทำงานนี่แหละ
เขาบอกว่าพี่แอมเนี่ยเป็นคนตั้งใจทำงานมากนะ
แต่ก็จะเป็นคนนิสัยห้าวเหมือนผู้ชายหน่อย
วันเกิดเหตุได้ยินคนแจ้งมาเหมือนกันว่าพี่แอมกระโดดตึก
ก็ตกใจรีบวิ่งไปดูเพราะว่าหอพักที่ ผู้บาดเจ็บอาศัยอยู่เนี่ย

ไปถึงก็บอกว่าโอ้โหเห็นนางสาวแอมนอนอยู่ที่พื้น
ขาหักปากมีเลือดไหลก็ตกใจค่ะ
แต่ก็ถือว่ายังมีสติพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ได้อยู่นะคะ
ก็อย่างที่บอกไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้หรือว่าเข้าไปช่วยเหลือประชิดตัว
เพราะว่าไม่แน่ใจว่านางสาวแอมจะเป็นโควิดสิบเก้าหรือเปล่า
ทีนี้เขาให้ข้อมูลเพิ่มเติมมาบอกว่า
จริงแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้เครียดแค่เรื่องโควิดอย่างเดียวก็ได้นะ
เพราะพี่แอมเคยบ่นให้เขาฟังว่ามีปัญหากับทางบ้าน
หาเงินมาได้เท่าไหร่ก็ต้องส่งให้แฟนใช้หมดเลย
เขาไปนั่งเบอร์อยู่ที่โรงพยาบาลครึ่งวันอะแล้วเมื่อ
เพิ่งมารู้ตอนเช้า ว่ากลับมาปุ๊บแล้ว

แต่เขาไม่มีญาตินะเขาเขาบอกว่ามีแฟนอยู่ไหนไม่รู้นะ

เราก็อยู่คนเดียว เขาอยู่คนเดียวตลอด
ทีนี้พอเราไปคุยกับต้นสังกัดของนางสาวแอมนะคะ

รู้ว่านางสาวแอมเนี่ยป่วยมาสี่ห้าวันแล้วแล้วก็กักตัวอยู่
ตรวจสอบประวัติก็อย่างที่บอกว่าก็ไม่ได้เป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะ

ชีวิตประจำวันก็ไม่ได้ไปเจอกลุ่มคนที่จะเป็นกลุ่มเสี่ยงอะไร
ทำงานแล้วก็กลับบ้านพักอาศัยก็อยู่คนเดียวด้วย
ตอนนี้ก็เลยให้ทางนางสาวแอมตรวจหาโควิด
แล้วก็รอดูว่าผลจะออกมายังไง
ซึ่งทางหน่วยงานราชการเองก็มีมาตรการเตรียมพร้อมในการรับมืออย่างเต็มที่ด้วยค่ะ
พี่ก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกัน แต่มีโรคประจำ
เท่าที่พี่เห็นนะเขาก็มาทำงานกลับบ้านมาทำงานกลับบ้าน แต่มีโรคประจำตัวอะไรหรือว่ามีโรคอะไร อันนี้ถ้าที่เอ่อจากจากประวัติน่ะมัน มันไม่มี
ซึ่งอาการบาดเจ็บตอนนี้เห็นบอกว่าอาการดีขึ้นแล้วนะคะ
แล้วก็ปลอดภัยแล้วพูดคุยโต้ตอบได้
เดี๋ยวก็จะต้องมีการพูดคุยกันแหละค่ะ
ว่าสรุปแล้วเนี่ยสาเหตุของการก่อเหตุครั้งนี้คืออะไร

ก็อาจจะมีจากหลายสาเหตุด้วยกันนะฮะ
จังหวะต้องไปอยู่คนเดียวด้วยนะครับ